เราจะพูดถึงเรื่องของวันมาคบูชา
วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับ
วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามวันสำคัญ
ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมก
ให้แก่พุทธศาสนิกชนนั่นเองนะครับ
และแน่นอนนะครับเรามีผลสำรวจในเรื่องของการ
ใช้จ่ายในช่วงวันหยุดในช่วงวันมาคบูชา
เพราะปีนี้ติดกันคือเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์
เป็นเรื่องทั้งของการท่องเที่ยวแต่ว่าเน้นการทำบุญด้วย
ใช่ฮะไปดูกันนะคะว่าผลสำรวจพฤติกรรม
การใช้จ่ายของพุทธศาสนิกชนของประชาชน
เนื่องในช่วงวันมาคบูชานะครับ
ซึ่งศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ได้สำรวจออกมาพบว่าจะมีเงินสะพัดในช่วงระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบหก กุมภาพันธ์

เพิ่มขึ้นจากร้อยละ สามสิบเก้าจุดหนึ่งสี่ จากปีที่แล้วนะครับ
จากปีนี้มีวันหยุดติดต่อกันสามวัน
จากปีก่อนมีเพียงหนึ่งวันเท่านั้นนะครับ

เสาร์อาทิตย์จันทร์คนก็เลยหาที่ที่จะไปทำบุญกันนะครับ
กลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่ร้อยละสี่สิบเห็นว่ากิจกรรมวันมาคบูชาปีนี้

จากการคาดหวังว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้น
และนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐนะครับร้อยละ

และราคาพืชผลก็ตกต่ำนะครับ
สำหรับแหล่งที่มาของเงินที่ใช้ในวันมาคบูชา
กลุ่มตัวอย่างร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ ใช้เงินเดือนครับ

และร้อยละ ห้าจุดเจ็ด ใช้เงินโบนัสถ้ายังเหลืออยู่

ไม่มีมั้งยืมเพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับ
จะใช้โบนัสแล้วก็รายได้พิเศษนะครับ
โดยค่าใช้จ่ายต่อหัวจะเฉลี่ยคนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ
กิจกรรมที่นิยมทำกันในวันมาคบูชา สาม อันดับแรกก็คือ
แน่นอนแหละครับเลือกที่จะไปทำบุญ

แล้วก็เรื่องของการตักบาทนั่นเองนะครับ
ขณะที่ทัศนคติต่อศาสนาของไทยในปัจจุบัน

นะครับเพราะว่าตอนนี้เรื่องราวเหตุการณ์ทางโลกทางธรรมเนี่ยนะครับ

มีเส้นบางกั้นเกี่ยวอยู่

ร้อยละ สี่สิบสามจุดเจ็ด มองว่ายึดการใช้วัตถุนิยมเป็นการพาณิชย์มากขึ้น
ร้อยละ สามสิบห้าจุดหก มองว่าศาสนาเริ่มเสื่อมถอยลง

แล้วก็มีเพียงร้อยละ เก้าจุดสาม เท่านั้นเอง
ที่ตอบว่าศาสนามีคนศรัทธามากขึ้น

เออนะครับไม่มีคำถามว่าจะดีเบต

ไม่มีอันนี้เราไม่ข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้